ในวันนี้เดินทางมาถึงเดือนที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ
นั่นก็คือเหตุการณ์สำคัญข่าวสารสำคัญที่เกิดขึ้น
ในเดือนพฤศจิกายนของปี สองพันห้าร้อย
ข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและถูกรวบรวมและคัดเลือก

ก็คือการก่อสร้างโครงการอุทยานราชพักษ์
ซึ่งเป็นที่พูดคุยและถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันมานาน

ผลการตรวจสอบโดยคณะกรรมการตรวจสอบโครงการอุทยานราชภัฏของกระทรวงกลาโหมจะชี้ชัดว่าโครงการดังกล่าวนั้น
พบการทุจริต แต่ผลการตรวจสอบนั้นก็ไม่สามารถสร้างความกระจ่างให้กับสังคมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายังมีบางประเด็นครับ
โดยเฉพาะการหักหัวคิว
โรงหล่อประเด็นนี้ยังไม่ถูกสอบสวนครับ

ก็จะมีข้อสังเกตในแต่ละเรื่องสังเกตไปนะครับในข้อสังเกตอยู่ในสอบข้อเท็จจริงนั้น นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องถูกบันทึกไว้
เมื่อคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
โครงการก่อสร้างอุทยานราชภักษ์ของกระทรวงกลาโหม
สรุปผลไม่พบว่ามีการทุจริตเกิดขึ้น
พร้อมโยนประเด็นโลงหล่อถูกเรียกหัวคิว
ไปให้หน่วยงานอย่างสตงและปปชตรวจสอบเอาเอง
นั่นหมายถึงรอยด่างที่ส่งผลกระทบต่อศรัทธารัฐบาลคอสช.

หากย้อนกลับไปดูเริ่มมีข้อสงสัยเกิดขึ้น

หนึ่งในกรรมการมูลนิธิอุทยานราชพักษ์

อดีตผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์
ถูกแจ้งความดำเนินคดีในความผิดตามมาตรา ร้อยสิบสอง
ซึ่งทั้งสองคนถือว่าเป็นโต้โผในการจัดสร้างโครงการอุทยานราชภักษ์

และเป็นนายทหารคนสนิทของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
จนกระทั่งพลเอกอุดมเดชออกมายอมรับกับสื่อมวลชนว่า

แต่คนที่ทำได้คืนเงินให้แล้ว
ประเด็นนี้จึงทำให้ข่าวเรื่องทุจริตโครงการอุทยานราชภักษ์โด่งดังขึ้น
และมีตัวละครเข้ามาเกี่ยวข้องอีกหลายคน

ในช่วงระหว่างก่อสร้างอุทยาน
ซึ่งแต่ละองค์ใช้งบจัดสร้างองค์ละประมาณ สี่สิบสาม ล้านบาท
เมื่อข่าวนี้รู้ถึงหูพลเอกอุดมเดช

จนสามารถเรียกเงินทั้งหมดกลับมาได้
พร้อมคืนให้กับโรงหล่อทั้งเจ็ดโรง
จึงเป็นที่มาค่าหัวคิวที่พลเอกอุดมเดชได้หลุดปากให้สัมภาษณ์
ช่วงเวลาเดียวกันก็มีเอกสารหลุดออกจากกองทัพบกมาเป็นระลอก
ตอกย้ำถึงการทำงานของคณะกรรมการมูลนิธิราชภักษ์ชุดเดิม
ที่มีเพียงบุคคลที่อยู่แวดล้อมอดีตผู้บัญชาการทหารบก
และกำลังถูกดำเนินคดีอาญาในข้อหาแอบอ้างเบื้องสูง
เสียงเรียกร้องให้ตรวจสอบความโปร่งใสจึงเกิดขึ้นในทิศทางเดียวกัน
จากรัฐบาลคสชที่เคยประกาศว่าจะเข้ามาปฏิรูปประเทศเพื่อจ
ปัญหาทุจริตคอรัปชันเป็นเรื่องแรก
ไทยรัฐทีวีจึงยกให้ประเด็นร้อนอุทยานราชพักษ์
เป็นหนึ่งในบันทึกไทยบันทึกโลกประจำเดือนพฤศจิกายน
ส่งผลสั่นสะเทือนไม่เฉพาะแค่ภายในกองทัพเท่านั้น

ที่ประชาชนมอบให้ผู้นำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และรัฐบาลคอสชอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้